มาค่ะมาติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
พอใช้ประโยคนี้เหมือนจะเป็นลักษณะเหตุอุกอาจหรือเหตุน่ากลัว

เป็นประกาศเกี่ยวกับมาตรการสถานการณ์โควิดสิบเก้านั่นเองนะคะ
แต่มาดูเรื่องการประกาศของสอบคอยอดผู้ติดเชื้อสรุปวันนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ราย ติดเชื้อในเรือนจำ สี่สิบห้า ราย
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศไทย สองแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะคะ
ผู้เสียชีวิตวันนี้เยอะเหมือนกันนะคะ สี่สิบสอง ราย
รวมแล้วผู้เสียชีวิตในประเทศไทย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ราย
คนที่หายแล้วนะคะ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ราย
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาเป็นประกาศราชกิจจานุเบกษานะคะ
มาตรการควบคุมโควิดสิบเก้าแต่ฟังนะคะมีรายละเอียดนะคะ
พื้นที่ควบคุมก็คือพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ดูรายละเอียดจังหวัดก่อน กรุงเทพหนึ่งละค่ะ
ปริมณฑลประกอบไปด้วยนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการและสมุทรสาครนะคะ
จังหวัดชายแดนภาคใต้ประกอบไปด้วยนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาค่ะ
อ่าทีนี้ดูรายละเอียดกันหน่อยหลายๆคนก็ล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์ยังไงเนี่ยนะคะ
สาระสำคัญในประกาศก็คือล็อกดาวน์ปิดแคมป์ก่อสร้าง สามสิบ วัน
ให้หยุดงานก่อสร้างและห้ามคนงานเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงาน
สองคือห้ามนั่งทานอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านทุกประเภทให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้น
สามก็คือห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลเปิดได้ถึงสามทุ่ม
โดยให้งดบริการในพื้นที่โรงมหรสพโรงภาพยนตร์สวนน้ำและศูนย์อาหาร
สี่ โรงแรมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมเปิดปกติค่ะ ห้า ห้ามการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเกิน ยี่สิบ คน
เว้นแต่กรณีที่ได้รับอนุญาตนะคะ นอกจากนี้ในประกาศนี้ก็ยังมีกำหนดเงื่อนไขการเดินทางเอาไว้ด้วยค่ะ
นี่เรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางเข้าออก สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองการเดินทางก่อน
เช่นเดียวกับการเดินทางเข้าออกกรุงเทพและห้าจังหวัดปริมณฑลก็ต้องตั้งจุดตรวจจุดสกัด
ควบคุมการเดินทางและเคลื่อนย้ายของแรงงานน่ะนะคะ เอาหลังจากประกาศนี้นะคะ
มีผลจะมีผลก็คือช่วงกลางดึกคืนนี้ก็คือเที่ยงคืนนะคะนับก็คือการเข้าสู่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยนะคะ
แต่พอการประกาศกลางดึกแบบนี้โลกโซเชียลมีเดียค่ะโอ้โหถล่มทลาย
โดยเฉพาะใครที่ตื่นเช้าเช้ามานี่นะคะนี่คือแฮชแท็กของทวิตเตอร์ที่ติดอันดับหนึ่ง
เมื่อช่วงเช้าย้ำว่าเป็นเมื่อช่วงเช้าเพราะตอนนี้ดิฉันเข้าไปในทวิตเตอร์
อันดับหนึ่งเปลี่ยนไปแล้ว ลองเข้าไปอ่านดู เป็นอะไรคะ อ๋อโอเค
ลองเข้าไปอ่านดูแล้วกันนะคะ ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งแสดงความคิดเห็นค่ะ
บอกว่าประกาศตอนตีหนึ่งแฮชแท็กล็อกดาวน์กรุงเทพปริมณฑล
และพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรกันครับเนี่ย
เช้าอย่างเย็นอย่างดึกอย่างงงไปหมดคิดจะทำอะไรเวลาไหนก็ได้
บางคนแสดงความคิดเห็นบอกว่าเดี๋ยวก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวก็คลายล็อกดาวน์
หลูบแบบนี้อยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะรู้สักทีว่าสิ่งที่ต้องทำคือเร่งหาวัคซีน
ไม่งั้นก็ล็อกดาวน์ทั้งปีทั้งชาติไม่ได้ช่วยอะไร
ตราบใดที่คนทั้งประเทศยังไม่ได้ฉีดวัคซีนที่ดีกันทุกคน
ก็เป็นแสดงความคิดเห็นนะคะในหลายรูปแบบนะคะในโลกโซเชียลมีเดีย
ไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กไอจีทวิตเตอร์นี่มาเยอะสุดเลย
นะคะเพราะว่าเป็นลักษณะของข้อความสั้นก็ได้มีการพูดคุยใช้คำว่าระบายแล้วกันนะคะ
จริงหลายประเทศเนี่ยเขาก็ใช้มาตรการล็อกดาวน์คือล็อกดาวน์จริงนะคะ
การที่ควบคุมถ้าหากว่ามีเคสติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็คือปิดเลยไม่ให้มีการเดินทางเข้าออก
แต่ก็คือต้องมีการประกาศมาตรการอย่างชัดเจนเหตุผลในการล็อกดาวน์คืออะไร
แล้วก็คือทำในระยะเวลาที่เหมาะสมและสถานการณ์ดีขึ้นก็ยกเลิก
อะไรแบบนี้ก็คือเป็นมาตรการที่มันจะต้องมีความชัดเจนเพราะว่ามันมีผลกระทบกับหลายฝ่าย
แล้วรวมถึงช่วงล็อกดาวน์เนี่ยจะต้องเป็นช่วงเวลาพิเศษที่จะต้องทำอะไรให้เป็นพิเศษ
ใช่เพื่อให้ควบคุมได้ด้วยนะคะไม่ใช่ล็อกดาวน์เฉยนะ
ทีนี้สถานการณ์ในต่างจังหวัดในอย่างชนบุรีเองสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็น่าห่วงนะคะ
วันนี้พบคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มอีกสองแห่ง ก็เลยต้องสั่งปิดตลาดสด ค่ะ
งดใช้ชายหาดบางแสนค่ะ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อของชลบุรีเนี่ยนะคะ
เพิ่มมาอีกร้อยห้าสิบห้ารายทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี
เขาก็มีรายงานพบผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย ทางจังหวัดตอนนี้ยอดติดเชื้อสะสมก็เลยอยู่ที่ เจ็ดพัน
หกร้อยแปดสิบสอง ราย และกำลังรักษาตัวอยู่อีก สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ราย
หายป่วย ห้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย มียอดสะสมผู้เสียชีวิตเป็น สี่สิบสอง รายนะคะ
นอกจากนี้ผู้ติดเชื้อเนี่ยกระจายอยู่ใน เก้า อำเภอ ซึ่งพบผู้ติดเชื้อมากที่สุดที่อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ
สี่สิบแปด ราย บางละมุง ยี่สิบห้า ราย สัตหีบ เจ็ด ราย ศรีราชา สามสิบแปด ราย
พานทอง เก้า ราย บ้านบึง สิบเก้า ราย เกาะจันทร์ สอง ราย พนัสนิคม สาม ราย และบ่อทองอีก สอง รายนะคะ
จากการตรวจเชิงรุกพบคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มอีกสองแห่งที่ตลาดสดพงศักดิ์อำเภอเมืองชลบุรีพบเพิ่มมาอีก สิบสอง รายด้วยกัน
อีกแห่งก็เป็นสถานประกอบการในอำเภอพานทองพบผู้ติดเชื้อถึง สิบหก รายค่ะ ส่วนประเด็นการตรวจเชิงรุกเก็บตกคลัสเตอร์ตลาดใหม่พบผู้ป่วยเพิ่มอีกสามราย
คลัสเตอร์ตลาดเช้าสัตหีบพบอีกสองราย แคมป์แรงงานต่างด้าวบริษัท เจ ดับเบิลยู เอส หนึ่งราย
แคมป์แรงงานต่างด้าวบริษัท Standard Performance อีกหนึ่งรายค่ะ นายภัคธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี
ก็มีคำสั่งไปถึงคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะ ให้ปิดตลาดพงศักดิ์ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบ กรกฎาคม
สั่งปิดงดใช้พื้นที่ชายหาดชายทะเลของหาดบางแสนหาดวอนภา
แหลมแท่นลานอเนกประสงค์แหลมแท่นบริเวณจุดชมวิวเขาสามมุกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วย
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ ทีนี้ลงพื้นที่ไปใต้บ้าง ค่ะ
ไปที่ยาลาค่ะ สถานการณ์โควิดยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกินหลักร้อยอยู่
ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เก้าร้อยสิบหก ราย
ส่งผลให้เตียงคนไข้ในโรงพยาบาลสนามของจังหวัดในเต็มนะคะ นายแพทย์มัสรันตะเละผู้อำนวยการโรงพยาบาลทานโต
ตอนนี้กำลังมองหาทางออกใช้เรือนแพร่ของผู้ประกอบการในเขื่อนบางลาง
มาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวค่ะจะได้รองรับผู้ป่วยในกลุ่มที่รักษาหายแล้ว
แล้วต้องกักตัวสังเกตอาการอีกเจ็ดวันคืออาการไม่หนักแล้วนะคะก็มากักตัวที่นี่
เบื้องต้นมีการเตรียมขอเช่าแพ้ท่องเที่ยวของผู้ประกอบการราคาคืนละ สองพันห้าร้อย บาท
จัดทำเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราว จะรองรับผู้ป่วยได้เนี่ยสี่สิบคน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ขนเบาะที่นอนพัดลม
เตรียมจัดสร้างระบบบำบัดน้ำเสียมาติดตั้งที่เรือนแพร่แล้ว
จะสามารถส่งผู้ป่วยกลุ่มแรกเข้ากักตัวบนเรือนแพร่ได้นะคะ อืมก็เป็น
เรื่องของมาตรการควบคุมคนงานอันนี้ก็สำคัญ
เพราะว่าจากการที่บอกว่าห้ามเคลื่อนย้ายห้ามเดินทาง
ปรากฏว่าจริงตอนนี้คนงานจำนวนมากเลย
เพราะคนงานต่างด้าวคือเดินทางออกกันไปหมดแล้ว

ไม่รู้ว่าทันกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทันอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ